มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
บอกเลยเขาไปบุกบิ๊กเมาเท่นมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สนุกมากบรรยากาศนี่คลื้นเคลงโอ้โหคนเยอะมาก
สุดยอดแห่งความสนุกสนานแต่ว่าพูดอย่างเดียวกลัวไม่เห็นภาพ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราน้องทอปัดทอใจ
ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ดูด้วยนะคะจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยจ้า
ปีนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง บอกเลยค่ะว่ามันใหม่และใหญ่จุใจกว่าปีไหนๆ
ขยายพื้นที่กว่าร้อยไร่ให้นักท่องเที่ยวเดินลุยไปดูวงดนตรีพร้อมกันถึงเก้าเวทีสุดปัง
รวมศิลปินมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงอย่างคับข้างค่ะ
อยู่ที่เวทีรำวงบาบายโจอี้บอยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดหน้าฮ้านครั้งแรกของหมอลำชื่อดังระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันสักหน่อยค่ะ
ตอนนี้นะคะปัดก็มาอยู่กับพ่อเอ๊ะและเต้ายองนะคะ

อันดับแรกเลยนะคะถามความรู้สึกเลยว่า

สำหรับพ่อนะก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่เคยมาก่อน
และสถานที่นี้เราคิดว่ามันเป็นระดับโลก
ผมก็ดีใจนะครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ตอนแรกผมคิดว่าเวทีระดับโลกอย่างนี้

มีร้อยสร้อยสิบครับ เต็มที่
เดี๋ยวขอไปอยู่หน้าเวทีรอเลยนะคะ
จะฟ้อนจะรำไปกับเต้ายองแล้วก็ทีมงานของพ่อเอ๊ะนะคะ
ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสพวกเราครับ
ไปกันเลยค่ะ มาลองให้รักแล้วก็ไม่รักรอเชิญให้รอมือต้องใจละลา นอกนอกนอกละนอกนอกนอกนอก
คุณผู้ชมคะอย่างที่เต้ายองบอกนะคะว่า
มีร้อยให้ไปเลยร้อยห้าสิบนะคะเราเชื่อแบบนั้นจริงค่ะ

โอ้โหหลายคนนั้นลุกขึ้นมาฟ้อนลุกขึ้นมาลำแบบม้วนซื่นหลายเลยล่ะค่ะ
จนตอนนี้นะคะปั่นไม่อยากอยู่นิ่งแล้วล่ะค่ะ
ขอไปฟ้อนรำพร้อมไปกับพวกเขาเลยนะคะ
เพียงเท่านี้ค่ะความเพลินจิตเพลินใจยังมีต่อเนื่อง
เหล่านักร้องลูกทุ่งที่ต่างมามอบความสุข
และอยากให้แฟนนั้นเต้นไปพร้อมกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจ๊ะนงพนี หญิงลีศรีจุมพล เบลนิพาดา
ลำเพลินวงศกรหรือว่าน้องเวียงนรมนมินตราอินทิลา
และบรอยแบนลูกทุ่งที่เป็นเจ้าของเพลงฮิตติดหูตอนนี้
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
และให้แฟนๆนั้นได้แดนส์กันอย่างม่วนซื่นค่ะ
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามา มามาลาลาลาลา

ก็มา เอามาสิมาละลาลาลาลา

แต่ใครที่พลาดงานนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะ
จะกลับมามอบความสุขให้กับทุกคนอีกครั้งค่ะ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ

ไม่มีแฟนเรามาชอบเราแม้เอออามาจิมาลาลา